วันนี้วันจันทร์ต้นสัปดาห์แต่มีหลากหลายเรื่องราวที่เราต้องมาคุยกัน แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอก
คุณผู้ชมก่อนเป็นสิทธิ์เรามีแจกไลน์ gift code กัน
คุณชูวิทย์เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งไลน์เข้ามานะคะในรายการของ
เราจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็น
ข่าวไหนก็ได้ที่เราเล่าไป นอกจากรายการ
ชุวิตตีแสกหน้าแล้วเนี่ยยังมีถามตรงกับจอมขวัญ

สามารถเข้าไปเช็คได้นะคะ

ผู้โชคดีภายในหนึ่งสัปดาห์ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกัน

คุณมิ้นต้นสัปดาห์แต่ว่าผมเบื่อที่จะพูดเรื่องนี้

ก็พูดแต่เรื่องการโยกย้ายตำรวจ
มันมีปัญหาอะไรมากมายนักเนี่ย

ถึงการมีการซื้อขายตำแหน่ง

แต่เสียงสูงนะ หลักฐานอยู่ไหนหลักฐานอยู่ไหน

ไหนพยานไหนหลักฐานล่ะ เอาพยานหลักฐานมา

แหน่งนะเขาบอกว่าสารวัตรล้านห้าผู้กำกับห้าล้าน อ่าไหนไหนไหนเอาหลักฐานมา ก็คงจะ
ติดคุกด้วยกันทั้งคู่แล้วครับถ้ามา ถูก
หลายคนเขาก็แสดงความคิดเห็นกันว่าเอา
บอกให้เอาหลักฐานบอกว่าให้ใครที่เดือดร้อน
ผู้รับกับผู้ให้โดนทั้งคู่ใครจะกล้ามา นั่นน่ะสิคุณวิ
ยาแก้วพาราได อันนี้ก็ไม่ใช่รายแรกนะครับที่มาพูดแต่วันนี้ท่านก็พูดอีก
อดีตสมาชิกสปทอดีตแก่นำกปปสเปิดเผยว่าได้รับการร้องเรียน
จากในตำรวจทั่วประเทศว่ามีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งตำรวจโดยยื่นข้อเสนอถ้าอยากเลื่อนตำแหน่งต้องเสียเงิน
หากไม่เสียเงินจะถูกโยกย้ายไปพื้นที่อื่นขณะที่บางคนจ่ายเงินไปแล้วกลับไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง
นายวิทยายังกล่าวอีกว่าข้อมูลที่ตนได้มานั้นระดับผู้กำกับ อืม
วิ่งเต้นสูงสุดห้าล้านถึงเจ็ดล้าน ระดับสารวัตรล้านห้าแสนถึงสองล้าน
เป็นราคาตัวเด็กมีราคาตัวเด็กด้วยนะ ซึ่งทุจริตนี้ปราบไม่สิ้นสุด
ทำให้คนตั้งใจทำงานจริงหมดกำลังใจเพราะคนทำงานจริง
หมดกำลังใจก็ไม่กล้าออกมาพูดจึงอยากเรียกร้องให้นายกลองไปฟังเสียง
อ่าแต่ว่าคนที่จ่ายไปแล้วเนี่ยไม่ได้รับตำแหน่งเนี่ย
ให้เดินทางมาหาตนเอง พร้อมจะเป็นคนกลางพาไปหานายกนะครับ
อย่างนี้คุณคุณคุณมิ้นครับ สมมุติว่าผมซื้อแล้วกันนะ ค่ะ อืม
สมมุติผมเป็นตำรวจสมมุตินะ ผมก็จ่ายเงินใช่ไหม สมมุติสมมุติ ค่ะ
ห้าล้านสามล้านอย่างที่คุณวิทยาว่า แล้วผมไปหาคุณวิทยาวิทยา
พาผมไปหาท่านประวิทย์นี่ไงครับคนนี้เลยครับที่เขาจ่ายเงินอ่า
ซื้อตำแหน่งสามล้านห้าล้านผมถามหน่อยว่าผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
แล้วผมจะกล้าทำอย่างนั้นไหมเพราะไอ้เรื่องอย่างเงี้
มันเป็นเรื่องลับลับการจ่ายเงินไม่มีใครกล้าจะออกไปเปิดเผยตัวหรอก
ว่าผมจ่ายสามล้านห้าล้านเพราะผมจะเอาตำแหน่งตรงนี้นะครับ
เข้าข่ายทุจริตไหมคุณชุวิตก็นั่นน่ะสิครับ
มันไม่เข้าข่ายได้ยังไงเสนอผลประโยชน์เนี่ย
ก็โดนกันมาแล้วจำไม่ได้หรือครับเมื่อสักปีสองปีก่อน
แล้วมาบอกว่ามีการซื้อขายแล้วก็เอามาออกมาแอบอ้างกัน
แล้วก็ท้ายสุดก็เงียบกันไปทีนี้ลองไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่า
นะครับอีกฝั่งนึงเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านท่านประวิตร
นะครับ แต่ประวิตรวงสุวรรณ ท่านบอกไม่มี นะครับ อืม
การซื้อขายตำแหน่งเนี่ยแบบที่นายวิทยาแก้วพรดัย
อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์อดีตกปปสเนี่ย
ร้องเรียนว่ามีการซื้อขายตำแหน่งระดับตำรวจผู้กำกับการ
ไม่มีครับไหนเอาตัวมาสิเอาตัวมาเลยว่าใคร
ผมมั่นใจในผู้ใต้ผู้บังคับบัญชาว่าทำทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
เมื่อถามผู้สื่อข่าวถามนะครับให้ความมั่นใจได้หรือไม่ครับ
สามารถแจ้งเบาะแสมาได้ ท่านพลเอกประวิตรก็กล่าวว่า
แจ้งมาได้เลยแต่ผมไม่รู้เนี่ยว่าเขาพูดกันเรื่องอะไร
ผมยังไม่รู้เลยเขาซื้อตำแหน่งกันยังไงหลอกกันไปหลอกกันมา
เพราะปกติแล้วเขาทำเสนอกันขึ้นมาถึงพบตลเอาล่ะครับ
เที่ยวนี้เนี่ยผมก็จะบอกคุณมิ้นกับท่านผู้ชมล่ะครับ
ผมพูดอยู่เสมอว่าการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยมีคนกันพูดกันเยอะแยะแล้วครับ
คนจับตามองฤดูการนี้เลยก็ว่าได้คนจ้องจับผิดใช้คำนี้ดีกว่า
เหมือนกับอะไรรู้ไหมมีผีจริงหรือเปล่า

สืบสวนกันแบบลับๆไม่สามารถจะเปิดเผยได้คนซื้อคนขายเนี่ยถ้าเกิดมีกฎหมายระบุไว้ว่าคนไหนซื้อแล้วมีคนขายเนี่ยคนหนึ่งจะกัน
มาให้ข้อมูล ถือว่ามีทางออกแล้วถ้าบอกล่อซื้อได้ไหมคุณชูวิทย์เออ ใช่ไหม เออนั่นน่ะสิครับตำรวจเขาล่อซื้อเก่งอยู่แล้วนะ เรื่องนี้ ถูกไหมถ้าล่อซื้อไปแล้วมีคนรับเออแล้วไอ้คนยื่นให้เนี่ยคนเสนอเนี่ยถือว่าไม่ผิด
กันตัวเป็นพยานเอออย่างนี้ผมว่ายังพอลุ้นนะครับ
อย่าไปคิดนะครับว่าสมัยหน้าจะมีไหม

ปฏิรูปตำรวจแล้วจะไม่มีการวิ่งเต้นนะครับ

พูดถึงเรื่องนี้มินนึกถึงแผนผังที่คุณชุวิตวาดไว้สัปดาห์ที่แล้ว
ที่บอกว่าพบตรอยู่ตรงนี้ผู้กำกับอยู่ตรงนี้
ย้ายได้เท่านี้พบตรย้ายได้เท่านี้
แล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยประมาณสักเกือบหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

คุณมิ้นเหมือนกับดูลายมือตัวเอง
แล้วผมคิดว่าปีหน้าไม่ต้องปีหน้าหรอกตุลานี้เดี๋ยวก็มีอีก
มีเรื่องมีราวอีกนี่เขาย้ายระดับรองสารวัตรไปถึงรองผู้การ
พูดอย่างนี้คือมันสำคัญไม่สำคัญ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยปีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชน

เราได้ตำรวจที่ไปซื้อขายตำแหน่งมานะครับ
เราได้ตำรวจที่จะต้องจ่ายเงินเพื่อจะมาเนี่ย

เขาจะไปหาพวกนายบ่อนเขาไปหาธุรกิจสีเทา

นะครับเพื่อบริหารโรงพักเพื่อเอาเงินเนี่ย
มาคืนในสิ่งที่ตัวเองซื้อมาไหม
เรื่องนี้เราเคยคุยกันไปแล้วทีนึงเรื่องว่าถอนทุน
ลงทุนไปเยอะพอได้แล้วมันก็ต้องมีเอาคุณคืนบ้าง
ผมว่าเราพอเรื่องนี้ดีกว่านะเพราะผมพูดมาตลอด

อนาคตก็คงมีอีกการซื้อขายตำแหน่งว่าทำไม
ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่มีการซื้อขายตำแหน่งกันจริง

ห้วยขวางก็อาจจะไปที่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
อยู่ที่กระทู้ก็ย้ายไปอยู่สุหายโก ลกสุไหงโกลกก็ได้
หรือว่าย้ายไปอยู่ที่ปัตตานีถูกไหมครับสลับกันตำแหน่งกัน
นะครับเอาละเราวันนี้จะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กว่านี้อีกหน่อย ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าผมเอาของเก่ามาขายนะครับ
วันนี้ผมจะพูดให้ฟังถึงเรื่องของแก๊งต่างชาติในเมืองไทย

อ้าวผมบอกว่าเมืองไทยเนี่ยคือแดนสวรรค์ของแก๊งต่างชาติ

ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับใครใครก็อยากจะมาประเทศไทย
ประเทศไทยเนี่ยอยู่แล้วมีความสุขนะครับ สบายแล้วก็คนไทยเรานิสัยใจคอดียิ้มแย้มแจ่มใส สบาย อืม
ต้อนรับคนต่างชาติตลอดเห็นคนต่างชาติก็ ทำผิดอะไรนิดทำผิดอะไรหน่อยก็ให้อภัยเขา
นะครับดังนั้นพวกแก๊งต่างชาติเนี่ยก็อาศัยประเทศไทยล่ะครับเป็น center เป็นศูนย์กลางเลยนะครับ นะครับ ค่ะ
ลองไปดูสิครับว่าแก๊งต่างชาติของประเทศไทยเนี่ยก่อคดีอะไรขึ้นมา
เร็วนี้ก็มีครับคือแก๊งญี่ปุ่น
โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคะเพราะว่าเขาโยงกันไปถึง
คือเป็นลักพาตัวร่วมคนร่วมชาตินักธุรกิจร่วมชาติ
ทรมานไปล่ามกันเลยทีเดียว
โยงใยไปถึงเป็นเครือขายยากูซ่าใบสั่งจากญี่ปุ่นไปอีก
โอ้โหเอาเบรกหน้าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้ครับ

คุณผู้ชมครับพูดถึงแก๊งข้ามชาติที่ชอบเข้ามาก่อเหตุในไทย
มาฝังตัวในไทยปักหลักในไทยเนี่ย
หลักที่เอาที่มิ้นอ่านข่าวบ่อยที่เจอ

มันเป็นแพทเทิร์นครับท่านผู้ชมครับ

ถ้าเกิดเป็นพวกบัตรเครดิต ต้องเป็นรัสเซีย

รัสเซียเก่งเรื่องนี้เรื่องบัตรโคดงเครดิตสเกมมิ่ง
กิมมิ่ง เออนะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกล้วงกระเป๋า
จะเป็นพวกเวียดนามจะเป็นพวกเวียดนาม
ถ้าไปตะเวนลักตามหมู่บ้านงัดแงะ
จะเป็นพวกอเมริกากลางเม็กซิโกโคลัมเบีย ฟิลิปปินส์นะครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์ก็จีนเกาหลีนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเอาเอาเอาผู้หญิงเข้ามานะครับ
ก็เป็นรัสเซีย รัสเซียนะครับ รัสเซียอีก
คือเรื่องวันนี้เนี่ยมีเรื่องของญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่นเป็นสมาชิกถึงแก๊งยากูซ่าเนี่ย คิดดูแล้วกันครับ อืม
เข้ามาอุ้มนักธุรกิจชาติเดียวกันล่ะครับก็คือญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ
เรียกค่าถ่ายหกล้านเข้ามากบดานความเคลื่อนไหวอยู่หลายเดือน
คือมาดูความเคลื่อนไหวของเหยื่อนะครับ

สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาภายในห้องได้

โดยของกลางมีทั้งทั้งเชือกทั้งไม้เบสบอลทั้งอาวุธปืนลูกโม่เทียม

ในข้อหาปล้นทรัพย์ร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขัง
หรือกระทำการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
ทั้งสามเนี่ยนิ่งครับ

นี่ นิ้วก้อยต้องถูกตัดนิ้วก้อยใช่ไหมคะ
แล้วหนึ่งในสามเนี่ยนิ้วก้อยถูกตัด

ทำความผิดถูกตัดนิ้วก้อย
ต้องยื่นนิ้วแล้วครับเอาปังตอมาตัด

เรื่องพวกนี้เนี่ยมันปรากฏว่า

และก็ไปเอาอีกคนนึงมาจากประเทศญี่ปุ่น
ดูความเคลื่อนไหวและก็ปรากฏว่า ทั้งสามลายเนี่ยนะ
กระทำการโดยความแค้นส่วนตัวเนื่องจากว่าเคยเป็นลูกจ้าง
และถูกกดดันเคยมีเรื่องการแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าตัว
พูดง่ายว่าคนนี้นะครับนายเลโอเนี่ยเคยเป็นลูกน้องนะครับ
แล้วก็ถูกขู่เข็นถูกแจ้งความดำเนินคดีที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ให้ผู้เสียหายทำสัญญายินยอมถอนแจ้งความเลิกยุ่งเกี่ยวกันนะครับ
มีการติดตาม นายนายเลโอได้จ้างนะนายมาซาโตะมาขับรถในประเทศไทย อืม
ไม่ได้บอกว่าทำอะไรเลยตกกระดายพลอยโจรไปด้วย
ท่านผู้ชมครับนี่ชูวิทย์นะครับแต่งครับเรื่องแต่งฮะ
เรื่องนี้ไม่จริงครับเรื่องนี้ไม่จริงคุณบินครับ
เขามองว่าถ้าเป็นแค่ลูกจ้างจริงมีเงินจ้างคนขับรถ
มีเงินโอ้โหบินข้ามมาจ้างคนขับรถไม่ถูกเลยนะคะ
ครับเรื่องนี้ไม่จริงหรอกครับเรื่องนี้เป็นเรื่องการขัดแย้งนะครับ
จาก สายลับ ของผมนะครับคุณมิ้นครับสายลับคนที่สิบห้านะครับผลประโยชน์เหรอคะ
รายงานมาคือคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่ผมพูดมาสายลับผมเนี่ย
ยังไม่ได้รายงานอะไรผิดเลยนะครับถ้าผิดเนี่ยผมกลับไปผมต้องต่อว่า
แต่ปรากฏว่าสายลับผมทุกคนเนี่ยทั้งหมดยี่สิบแปดคนเรื่องรายงานมา
เรื่องของยายเปรี้ยวนะครับรายงานมาแต่เรื่องอื่นเนี่ย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะท่านผู้ชมอาจจะฟังนะครับคนที่ถูกจับเนี่ย
คนนี้นิ่งนะครับยากูซ่าทั้งสามคนนี้ไม่ได้มาร้อง
คร่ำครวนบอกไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนนิ่งครับและหนึ่งในสามเนี่ย
ให้ข้อมูลด้วยว่ายอมรับข้อหานี้ไม่ยอมรับข้อหานี้
รู้ อ๋ อรู้เรื่องด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่รู้นะครับส่วนอีกสองคน
ไม่ยอมเซ็นเอกสารใดทั้งสิ้นคือพูดง่ายว่าตำรวจให้เซ็นอะไรไม่เซ็น
นิ่งเฉยนะครับ ทั้งสามคนนี้บอกว่าเคย หนึ่งในสามคนนี้คือ
นายเลโอซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งเคยบอกว่าบอกว่าเคยเป็นลูกน้อง
นายวาตานาเบ้ นะครับเคยเป็นลูกน้องที่ญี่ปุ่น ใช่
แล้วก็ถูกดำเนินคดีคือพูดง่ายโดนนายจ้างเนี่ยกันแกล้ง
ดำเนินคดีที่ญี่ปุ่นก็เลยแค้นนะครับ เออพอนายจ้างคือนายวาตานาเบ้เนี่ย ตามมา
พอมาประเทศไทยก็เลยตามมาเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของนายวาตานาเบ้เนี่ย
อยู่หลายเดือนนะครับแล้วก็เอาลูกน้องอีกสองคนเนี่ย
ซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันคนนึงเนี่ยถูกตัดนิ้วนะครับ แล้วก็บอกว่ามาติดตาม อืม
ท้ายสุดก็จับนายดาวเตอร์นี่เนี่ยขังไว้มัดนะครับแล้วก็ใช้ไม้เบสบอลเนี่ยตี
จนกระทั่งขาหักนะครับจากการให้ข้อมูลที่พูดเนี่ยที่เมื่อกี้ผมเรียนให้
ท่านผู้ชมคุณมิ้นฟังเนี่ยผมเชื่อว่าไม่จริงครับ
เรื่องพวกนี้มันเป็นการขัดแย้งกันของแก๊งยากูซ่าในประเทศญี่ปุ่นครับ

ครับในยากูซ่าที่แก๊งญี่ปุ่นเนี่ยคุณมิ้นครับ
ไม่ใช่ว่าอาจจะเดินไปแล้วเจอนะครับ

ไม่ทราบครับคุณมินครับบางคนเป็นนักการเมืองนะครับ

บางคนเป็นนักธุรกิจใหญ่บางคนเป็นนักการเมือง
คือหมายถึงคนญี่ปุ่นนะฮะคนต่างเหล่านี้มีอิทธิพลมากนะครับ
เรายังไม่รู้เลยครับว่าคนไหนเป็นยากูซ่า
คือเท่าที่มินรู้มาเนี่ยอย่างกลุ่มยากูซ่าเองเนี่ยนะคะ
ลูกน้องบางทีก็ไม่รู้นะว่าเจ้านายคือใคร

ไม่เคยเห็นว่านายใหญ่ของแก๊งนี้จริงแล้วที่ตัวเองอยู่เนี่ย

แต่ถ้าขึ้นจากคุณชุวิตมินไม่รู้จักละ

ถามว่าอย่างนี้เราจะทราบไหม
ว่าใครเป็นยากูซ่าไม่ทราบครับ
เพราะฉะนั้นการขัดแย้งกันของยากูซ่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย

หนึ่งในคนร้ายสามคนญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่า
แค่ขัดแย้งกันถูกฟ้องที่ญี่ปุ่น

เอาลูกน้องตามมาด้วยแล้วมาขัง

ทีนี้เรื่องของแก๊งต่างชาติเนี่ย
ของญี่ปุ่นนี้ก็ไม่ได้จบครับคุณมิ้นครับ

นะครับ คนจีนนะครับ เพราะมีหลายคน

ไปเช่าบ้านอยู่แถบริมชายแดนนะครับ
แล้วก็ปั่นไลค์
คำว่าปั่นไลค์เนี่ยต้องอธิบายอธิบายความหมายว่า

คำว่าไลค์เนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะทราบว่า
เป็นการกดแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้คนชอบเยอะ
สินค้านี้คนดูเยอะชอบเยอะคอมเมนต์เยอะนะครับ
การกระทำแบบนี้ไม่ใช่ทำในประเทศไทยใช่ไหม
แก๊งสามคนคนจีนทำที่ประเทศจีน
แต่มาใช้ฐานในประเทศไทยนะครับ
ถามว่าอย่างนี้ผิดกฎหมายไหม
คุณมิ้นลองคิดดูสิครับว่า
ของอย่างนี้ผิดกฎหมายไหม

ปลอมแปลงป่ะคะ คือมันเป็นการปลอมแปลง
ด้วยความที่พอมันเป็นการปั่นมันไม่ใช่ของจริง
ผมว่ากดแค่ไลค์ผิดด้วยเหรอ
ท้ายสุดเนี่ยตำรวจก็ไปหาทางออกได้แล้วครับว่า

ก็ปิดก่อนอันแรกเลยคือเอาโทรศัพท์
ไอ้ห้าร้อยเครื่องเนี่ยเข้ามาโดย

เพราะว่าถ้ามาพกมาเครื่องสองเครื่องนี่ก็แล้วไป
แต่เอามาตั้งห้าร้อยเครื่อง ขโมยมาเปล่า?
นั่นน่ะสิครับเอาเข้ามาโดยไม่เสียภาษีหรือเปล่า
อ๋อ นะครับ
ตำรวจไทยเนี่ยเราเก่งอยู่แล้วล่ะครับเรื่องตั้งข้อหา
เพราะว่าอย่างนี้มันถือว่าเอาเข้ามาโดยไม่เสียภาษี

มีคอมอีกนี่คะใช่ไหม มีคอมคอมไม่ผิดนะฮะ
แล้วก็มีไอ้ซิมการ์ดนะครับ
เรื่องพวกนี้คือจะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า
ในประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นสวรรค์นะฮะ
มันเป็นสวรรค์ที่ผมบอกว่าเป็นสวรรค์ของแก๊งต่างด้าวนะครับ
เพราะอะไรคะเราหละหลวมเหรอคะคุณชูวิทย์ คืออย่างนี้ครับ

คือบรรดาแก๊งข้ามชาติที่แก๊งต่างด้าวที่อาศัยโจรต่างชาติ
ที่อาศัยไทยเป็นฐานเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
มีหลายครั้งหลายคราครับมีข้อมูลทางลึกอยู่เสมอว่า
มีแก๊งต่างด้าวต่างที่มาตั้งฐานในประเทศไทย
เช่นในย่านสุขุมวิทย์เนี่ยไปเช่า คอนโดนะครับ
หมายถึงว่าบ้านเขานะครับ ชาติเดียวกัน
ชาติเดียวกันก็ไม่ได้มาหลอกคนในประเทศไทยนะครับ
แต่ไปหลอกเอาคนต่างชาติเช่นไปโทรหาคนจีนที่ประเทศจีน
หรือไปโทรหาเกาหลีในประเทศ เกาหลี อ่านะครับ ไต้หวัน ก็มี
ต่างเหล่านี้อาศัยฐานในประเทศไทยนะครับอันนี้ประการแรก
คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยไปที่จังหวัดตราด
หรือจังหวัดจันทบุรีไหมครับท่านผู้ชมจะเห็นแขกไนจีเรียครับ
เยอะมากครับ อ๋อก็เขาไปดูพวกพลอยเปล่าคะ
นั่นแหละครับคือหลังนี่มันไม่ใช่พลอยแล้วครับ
เพราะผมก็ไปเจอไนเจรียในคุกเอาเยอะเหมือนกันนะครับ

เขาหายาเสพสิทธิ์ครับท่านผู้ชมเคยเห็นคนจีนในย่าน
เยอะขึ้นในย่านเยาวราชใช่ไหมครับซึ่งในเยาวราชนั้นเป็น
คนจีนในประเทศไทยนะครับคือเกิดประเทศไทยนะครับ
พี่น้องผมอย่างนี้ก็เกิดที่เยาวราชแต่ทุกวันนี้มันมีจีนที่ไปอยู่
ห้วยขวางนะครับ ปรากฏว่าแถวห้วยขวางนี่มีจีนเยอะนะครับ
มันเป็นจีนที่มาจากประเทศจีนเลยครับไปตั้งร้านอาหารนะครับครับ
ตั้งร้านอาหารเองครับไปตั้งร้านติดต่อคนจีนคือเปิดเข้าไปเนี่ย
งงครับเพราะคนเสิร์ฟก็จีนครับ คือเหมือนย่านคนจีนเลย
ครับจีนเลยครับอันนั้นจีนจีนแผ่นดินใหญ่เลยครับ
เราต้องเข้าใจก่อนนะครับประเทศจีนคนจีนมี หนึ่งพันสองร้อย ล้านคน
คุณมิ้นเชื่อไหมครับคุณมิ้นไปฮ่องกงเนี่ย
ฮ่องกงไม่อยากต้อนรับคนจีนทั้งที่เป็นจีนด้วยกัน

ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องนั้นเลยนะครับ
ฮ่องกงซึ่งเป็นจีนไม่ค่อยต้อนรับคนจีนจากแผ่นดินใหญ่
เหตุผลเพราะว่าคนจีนจากแผ่นดินใหญ่เข้ามาแย่งทรัพยากรในประเทศฮ่องกงเอง
เช่นถ้าจะซื้อนมเนี่ยก็จะซื้อนมจนหมดตลาดฮ่องกง
ที่ว่าไปเหมาเขาก็ทำกับทุกที่นะ
กลับพอไปถึงปุ๊บไปซื้อยาก็ซื้อยาหมดฮ่องกงเลย

คนฮ่องกงก็เลยไม่ชอบคนจีนด้วยประการชนีทั้งที่เป็นจีนด้วยกันนะครับ
หลังเนี่ยเราไปเที่ยวเนี่ยคนไทยถามเนี่ยเขามองฮะ
ถ้าเป็นคนไทยโอ้เขายิ้มต้อนรับนะคนฮ่องกง
แต่ถ้าเกิดเป็นคนจีนเนี่ยเขาจะไม่ต้อนรับ นะครับ
ทีนี้ปรากฏว่าผมก็ยังมีข่าวอีกครับ
จากคนต่างด้าวเนี่ยที่เข้ามาอาศัยประเทศไทยเป็นที่หากินแล้ว
ท่านผู้ชมครับ คนไทยที่ออกจากประเทศไทยไปหากินที่ต่างประเทศเนี่ย
ก็มีปัญหาครับเพราะทุกวันนี้เข้าเกาหลี

เขาเรียกแก๊งผีน้อยคือ คือคนที่โดดล่มคำว่าโดดล่มหมายความว่า อุ้ยนี่
แฝงตัวเข้าไปเที่ยวแล้วครับ กับทัวร์ ค่ะ อืม
อ้างว่าจะไปเที่ยวประเทศเกาหลีพอไปถึงจริงเนี่ย
นอนอยู่วันหนึ่งแล้ววันรุ่งขึ้นก็หายตัวไปเลย
หนีทัวร์ อืม หนีทัวร์ล่ะครับ ถามว่าหนีทำไมครับ
เดี๋ยวติดตามกันครับในเบรกหน้าครับ
เบรกหน้าต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนไทยไปเกาหลีกันเยอะ
แล้วก็โดนห้ามเข้าประเทศด้วยต้องมาฟังเหตุผลกันสักครู่เดียวค่ะ
คุณผู้ชมถ้าจำกันได้นะคะช่วงสองสามเดือนก่อนเนี่ย
คนไทยไปเกาหลีเยอะอยู่แล้วทั้งไปเที่ยวไปตามรอยซีรีส์ไปดูความสวยความงาม
แต่โดนห้ามเข้าประเทศ เพราะเขาไม่เชื่อใจเราอีกแล้วคุณชูวิทย์
มันหนักใจนะเรานั่งเครื่องบินไปห้าหกชั่วโมงนะครับ
พอไปถึงแล้วเนี่ยเราตั้งใจจะไปเที่ยว ทางต่ มที่นั่นเขาบอกเข้าไม่ได้ ใช
เขาไม่ให้เข้าก็แสดงว่าจะผ่านไปจากเข้าไปในตัวสนามบิน
ต้องรอรออะไรเครื่องบินส่งกลับ โอ้โหนี่ช้ำใจอะ
คนที่ตั้งใจไปเที่ยวจริงเนี่ยมันมีนะครับ น่าเห็นใจนะคะ
ขณะเดียวกันมันก็มีคนแอบไปสถิติว่ายังไงครับคุณมิ้นครับ
ที่ไปเกาหลีเนี่ย แสนคนโดนส่งกลับมาสามหมื่นคือโดนห้ามเข้าอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับไม่ใช่น้อยนะครับไปแสนนึงไปร้อยคนส่งกลับสามสิบคนนะครับ
แล้วเขาจะส่งกลับใครครับคนไหนครับคนที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะ เป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่นี่ก็มีอีกแล้วครับ
กรณีสองนักท่องเที่ยวสาวไทยชาวอุดรธานีหนีกรุ๊ปทัวร์เที่ยวเกาหลีใต้
จนทำให้ไก๊เนี่ยอาจต้องติดแบ็คลิสต์คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เวลาที่ไปเนี่ยเดินทางไปก็จะไปเป็นกรุ๊ปถูกไหมครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้เขาอาจจะบอกว่าทางตมบอกเอ๊ะจะไม่ให้เข้านะครับทางไกด์เนี่ยเขาก็การันตีแหละครับ
การันตีคือรับประกัน รับประกันว่า สองสาวเนี่ย มาเที่ยวจริง
ริง ทีนี้เขาดูไงครับไกด์เขาจะรับประกันได้เนี่ยเขาก็ต้องดู เออเป็นบริษัททัวร์มาด้วย
ไม่ใช่ว่ารับประกันซีซัวเพราะว่าอะไรครับ
เพราะถ้าเขารับประกันไปแล้วเนี่ยสองสาวเกิดโดดล่ม
คือไม่ให้เข้าประเทศเกาหลีอีกเลยนะตลอดชีวิต
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ

เป็นพาสปอร์ตใหม่อย่างนี้คือน่าสงสัยเพราะฉะนั้นปรากฏว่าสองสาวเนี่ย
ลงไปนอนอยู่กับทัวร์อยู่สองวัน
นะครับแล้วโดดล่มหายตัวไปเลย
แล้วพบแล้วปรากฏว่าหลังเนี่ยนะครับ

โดยทั้งสองยอมรับว่าเห็นเพื่อนในหมู่บ้าน
ไปทำงานที่เกาหลีได้เงินเดือนสูงจึงอยากไปทำงาน

รับว่าทั้งสองคนนี้ไม่มีเงินค่าตัวเดินทางกลับ
ยังไงครับคุณมินครับ คือมิ้นมองว่า
เรื่องนี้นะคือด้วยความที่เห็นคนในหมู่บ้านใช่ไหม
ไปทำงานส่งเงินกลับมาให้ที่บ้านสามสี่หมื่นสามสี่หมื่นทุกเดือนเนี่ย
เขาก็มองว่าเออรายได้มันดีทำงานต่างประเทศ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่บางทีเราต้องคำนึงถึงก็คือ
เรากำลังไปทำให้คนอื่นเขาลำบาก
ไกด์นี่เกือบจะหมดอาชีพหมดอนาคตการทำงานเลยกับการ
ทำให้คนไทยเสียชื่อด้วย นะครั่ บ ใช
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับใครก็อยากจะได้เงิน
ในสมัยผมนั้นเมื่อสมัยผมยังหนุ่มนะครับ
ในประเทศสหรัฐอเมริกาคนไทยเนี่ยเขาเรียกว่ากระโดดร่มเหมือนกันล่ะครับ
ได้วีซ่านักลงนักเรียนเขาเรียกว่าโลบินฮูดนะฮะ
คำว่าโรบินฮูดเนี่ยหมายความว่า ลงไปแล้วก็ไม่กลับมาครับ
วีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่านักเรียนนะครับ
เมื่อเข้าอเมริกาได้แล้วก็ถือโอกาสโดดร่มเลยครับไม่เรียนนะครับ
ทำงานเก็บเงินอย่างเดียวจนกระทั่งพอแล้ว
ก็ไปสารภาพกับตมแล้วครับว่าผมโดดร่มครับ
ผมต้องการจะกลับประเทศเขาก็ให้กลับ
เขาก็ส่งกลับ ส่งกลับทำนองเดียวกับคนที่ไปเกาหลีนี่แหละครับ
สองสาวนี่ก็คงจะหวังว่าจะได้งานจะได้เงินนะครับ
เพราะว่ามีคนเคยทำทีนี้มันก็มีอีกแล้วครับ
ประเภทไหนรู้ไหมคุณมิ้นประเภทที่ไปเป็นระยะเวลาแค่สองอาทิตย์
ค่ะ อ๋อนี่ ไปทำงานจริงๆไปทำงานโดยตรงแล้วครับ ทีนี้
โดยนี่ครับเป็นเรื่องของการชักชวนนะครับ
อันนี้เขียนเลยครับเขาเสนอในเว็บไซต์เลยครับ

เปิดร้านถูกต้องตามกฎหมายงานดีดีเลิศเลิศ
มาเร็วที่ไหนจะบูมเท่าฮ่องกงขณะนี้
ผมไม่ได้โปรโมทนะครับนี่ผมเอาตัวอย่างมา
ติ๊บอย่างเดียวไม่ต้องทำดื่ม
ลูกค้ามาแลกเงินปลอดภัยไม่มีการขายไม่มีการแอบแฝง
ห้ามออกกับลูกค้ารายได้แปดร้อยฮ่องกงถึง สามพัน เหรียญ
ฮ่องกงเป็นเงินไทยประมาณ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ไปทำแท็กหนึ่งสิบสี่ถึงยี่สิบห้าวันหยุดได้ร้านอยู่แถวจิมซาจุ๋ย
ค่าตัวออกเองไม่เกินแปดพันบาท
เสียค่าที่พักวันละร้อยมีข้าวสารให้
รีบมาเลยโกยเงินก้อนใหญ่ เจ็ดหมื่น ถึง
แสนอันนี้เป็นที่นิยมครับ
ที่เป็นที่นิยมก็เพราะว่าปัจจุบันนี้งานมันคงหายากมึงคุณมิ้น

มันคงเป็นงานง่ายและได้เงินเร็วมากกว่าไหมคะ
ไปสิบสี่วันสองอาทิตย์
อันนี้เป็นการโฆษณาเชิญชวน
เป็นงานที่ฮ่องกงทำนองเดียวกันนะครับ
ประเทศเกาหลีก็คงจะมีประเทศญี่ปุ่นก็คงจะมี
คือเราต้องดูประเทศฟิลิปปินส์เป็นตัวอย่างครับ
ท่านผู้ชมครับประเทศฟิลิปปินส์นั้นมีแรงงานส่งออกเนี่ยปริมาณมหาศาล
คือคนที่อยู่ประเทศฟิลิปปินส์เองจริงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อกนั้นขายแรงงานเราจะไปประเทศต่าง
เราจะพบว่ามีคนฟิลิปปินส์อยู่เยอะ
เช่นทางฮ่องกงสิงคโปร์ก็จะมีแม่บ้านเป็นคนฟิลิปปินส์
แม่บ้านคนฟิลิปปินส์เขาให้ทำงานปีหนึ่ง
แล้วก็ให้กลับบ้านได้รู้สึกจะสองอาทิตย์
คือทำงานที่นั่นนะครับแล้วก็จะมีตลาดที่เป็น
ที่พบปะของแม่ บ้านคนไทย ที่เป็น คนคนฟิลิปปินส์คน ฟิลิปปินส์ เออ
ไปพบปะกันหลังเราก็มีแม่บ้านไทย
เหตุผลที่แม่บ้านฟิลิปปินส์ได้รับความนิยมชมชอบก็เพราะว่า
ฟิลิปปินส์นั้นพูดภาษาอังกฤษได้ นะครับค่อนข้างจะดี
พูดภาษาอังกฤษได้ก็จะเป็นที่นิยมในการจ้างแรงงาน
ฟิลิปปินส์ไม่ว่าในประเทศต่างคนฟิลิปปินส์
จะออกไปทำงานหาเงินโดยต่างประเทศเป็นปริมาณมาก
ในประเทศไทยเองก็มีความพยายามที่จะไปส่งไปยังประเทศอื่น
ทีนี้ปัญหามันก็อยู่ที่ว่ารัฐไม่ได้ให้ส่งให้ไป
คือไปด้วย ตัวเองล่ะครับคือไปโดดร่มเอาล่ะครับ ตัวเอง
ไม่ได้ไปด้วยการส่งจากรัฐ
แต่ปรากฏว่าพอเดินทางถึงก็หายตัวไปเลย

อันนี้มันก็เป็นอันตรายต่อคนต่อชื่อเสียงของประเทศ

คนตั้งใจจะเดินทางไปเที่ยวจริงเนี่ยแล้วก็โอ้โห

ไปถึงสาวเขาก็จะไปเที่ยวเขามีเงิน

ทีนี้เรื่องสุดท้ายที่จะพูดซะหน่อย
คุณมิ้นครับคุณมิ้นจบมาเนี่ยคุณมิ้นกู้หรือเปล่า

กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ
ท่านผู้ชมครับที่มีบุตรหลาน
ที่กำลังจะเล่าเรียนในมัธยมปลายก็ดี
หรือจะเข้ามหาวิทยาลัยด้วยดีโครงการนี้
โครงการกยศนี่ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

และเริ่มใช้ในสมัยท่านบรรหารศิลปะอาชานะครับ
เป็นการให้กู้ยืมเงิน
โดยมีคุณสมบัติเพื่อเรียนหนังสือ
วัตถุประสงค์เพื่อให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาแก่นักเรียนนิสิต
ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการกู้ยืมเงิน

เดี๋ยวนี้เขาให้กู้ยืมเงินทั้งมัธยมปลายก็ได้นะ
แล้วก็ ได้เลยนะครับ จนจบมหาวิทยาลัย

ได้หมดค่ะ ผมเคยเห็นทั้งมหาวิทยาลัยรังสิต
อันนั้นมีนักศึกษาเกือบแสนนะ เจ็ดแปดหมื่นคนเยอะมากนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีนักศึกษาเนี่ยที่ใช้เงินกองทุนกู้ยืมเงินเนี่ย
เล่าเรียนนะครับจ่ายทั้งค่าเทอมและก็ยังมีรายได้
ไม่ใช่รายได้ยังมีค่าใช้จ่ายประจำเดือนด้วย

ปัจจุบันเนี่ยคุณสมบัติของผู้กู้ยืมเงินก็ต้องมีสัญชาติไทย

มีการเรียนผลการเรียนดีมีความประพฤติดีไม่เสื่อมเสีย
มีคุณสมบัติถูกต้องอะไรต่างเหล่านี้

ปรากฏว่ามันมีการเบี้ยวเงินกันเสียเยอะครับ
เยอะมากแล้วคือต้องบอกว่าเขาตามตามล้างตามเช็ดกันมาเป็นแบบ
ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีคือหนี้มันสะสมเรื่อยคนกู้เรื่อย

แต่ไม่คืนกันเลย ไม่คืนครับ โดยมีโดยมี อ่าตัวนี้แหละครับ
คือเมื่อจัดมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่ปี สาม ค่ะ
จำนวนผู้กู้ยืมไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมครับ

เยอะ นะ เยอะมาก นะครับสี่ล้านหกแสนคนเนี่ย
นะครับ มูลค่าของทุนกู้ยืมเนี่ย เป็นเงินรวมทั้งสิ้น
สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน ล้าน
เกือบห้าแสนล้านนะครับเงินกู้ยืมเงิน
แต่หลายปีที่ผ่านมากองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา
ประสบการณ์ค้างชำระพูดง่ายมีคนชักดาบแล้วครับ

โดยยอดจริงของผู้จบการศึกษา
มีระยะเวลาครบต้องจ่ายหนี้คืนให้แก่กองทุนเนี่ย

เท่าไหร่คะ ฟังแล้วจะตกใจครับ

แสน หนึ่งจุดเก้า ล้านลายครับหรือคิดเป็น หกสิบสอง
นะครับคือพูดง่ายว่าหนี้ค้างชำระเนี่ย
มีถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเกือบสองล้านราย

ผู้ที่กู้ยืมเงินไปเนี่ยเขาให้ระยะเวลาคือ
หลังจากที่จบการศึกษาหรือหยุดการศึกษาไป
สองปี ถึงจะเริ่มชำระ ค่ะ ก็คือได้
ครับทีนี้ปัญหาว่าในนี้มันระบุด้วยนะครับ
ว่าถ้าเป็นผู้ที่ทำงานอยู่กู้ยืมเงินไม่ได้

หลักการก็คือว่าคนที่จะไปเรียนหนังสือ

เขาอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอันนี้เขาไม่ให้กู้ยืมเงิน
หมายความว่าคนที่จะกู้ยืมเงินต้องไม่ทำงาน

ครับโดยปัจจุบันเนี่ยวันที่ยี่สิบหกกรกฎาเนี่ยนะครับ
เขามีกฎหมายที่จะตามไปหักเงิน
ไม่ว่าจะทำงานในบริษัทเอกชนหรือทำงานราชการ
หมายความว่าเมื่อจบออกไปแล้วไปทำงานราชการ
แล้วก็ชักดาบเพราะถือว่าทำงานราชการแล้ว

ต่อไปนี้กฎหมายใหม่มาแล้วครับยี่สิบหกกรกฎา
แม้ว่าไปเป็นข้าราชการเขาก็จะตามไปหักเงิน

เขาก็จะหักเงินเช่นเดียวกับว่าเวลาเราค้างภาษี

หลังจากนั้นปีประมาณหกหนึ่งหกสองเนี่ย

ก็ไปกู้ยืมเงินอะไรไม่ได้อีกต่อไปเลยครับ
อันนี้เป็นกฎหมายที่จะออกมาวันที่ ยี่สิบหก กรกฎานี้นะครับ
ก็ถือว่าน่าจะเป็นมาตรการขั้นเด็ดขาดเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าคือผ่อนผันกันมานาน
ไปที่ศาลคือบางทีไปกู้ยืมแล้วก็

ไปฟ้องร้องก็บอกจะผ่อนชำระผ่อนไปสองสามเดือน
ก็เบี้ยวอีกแล้วนะครับไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเหมือนกัน
เพราะเขาบอกว่าคนที่เป็นรุ่นหลังเนี่ย

ที่จะให้น้องรุ่นหลังจ่าย
ก็จะกู้ยืมเงินไม่มีก็น้อยลงน้อยลง
ดังนั้นนี่เป็นปรากฏการณ์วิธีการใหม่ที่ทางกยศจะเก็บหนี้ต่าง
เหล่านี้ตั้งสูงถึงสองล้านลายเหรอครับ
คุณผู้ชมวันนี้นะคะวันจันทร์ต้นสัปดาห์แต่เรารวบรวม
ประเด็นที่รวบรวมมาคุยกันเนี่ยประเด็นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ

เพราะว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องติดตามกันดูกันต่อ
ยังคงต้องจับตามองยังคงต้องวิเคราะห

มันยังไม่จบมันยังไม่จบจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้ด้วยข้อมูลต่างในแต่ละข่าวที่เราเล่ากันไป
เชื่อว่าคุณผู้ชมคนไทยได้ตาสว่างกันแน่นอน
ฝากทิ้งท้ายเอาไว้นิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับกยศ.
ใครกู้ไปจ่ายเถอะค่ะ สงสารคนรุ่นหลังที่เขาจะได้หวังมีโอกาส ครับครับ
ศึกษาพัฒนาคนเท่ากับพัฒนาชาตินะคะ
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า